เขาบอกมันเป็นดราม่าในเวทีนางงามสงครามนางงามหรือเปล่า
ผู้เข้ารอบแล้วก็เหลือสองคนต้องประกาศผู้ที่ได้ตำแหน่งกับผู้ที่เป็นรองอันดับหนึ่ง

ลุ้นไงว่าตกลงใครจะได้มงกุฎ
พอได้แล้วคนหนึ่งเขาก็ต้องยังไงค่อยปล่อยแสดงความยินดี
แต่ไปดูตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแต่ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อน
คุณผู้ชมดูจังหวะสะบัด มือสามอนัญญาพม
เดี๋ยวขออนุญาตเอาเอาบาร์ข้างล่างลงหน่อยเพื่อจะให้ท่านผู้ชมเห็นมือตั้งแต่ตอนแรก
ไปสังเกตว่าผู้ที่ได้ตำแหน่งอะน้องขวามือ ไปสะบัดมือเขา แล้ว ค่ะ
ตอนบีบมือบีบจิกกันแน่นมากนี่สะบัด แล้วก็อีกฝั่งก็ไปเลย
ค่ะ อ่า
แล้วเขาจะไปประกวดต่อซึ่งสุดท้ายแล้ว
น้องเดียนะฮะอนัญญาพมรบุตรนะครับ
แต่ทีนี้ มันมีดราม่าตรง ที่ว่า เฮ้ยเขา โอ้โหเขาเขาเอาถึงขั้นแบบเอาจริงเอาจังหรือว่าแบบโกรธกันขนาดนี้เลยเหรอ ใน นามมิสแกรนด์บ้านแพ้ว ยินดี
ใช่มีดราม่า หนึ่งคือ บีบมือ จิก แล้วก็นี่ นี่ สามอนัญญาพมรบุตรครับ นี่นี่ สะบัด ปุ๊บ นี่ ขอเชิญหนึ่งหกทางด้านนี้นะครับ คือปกติมันคือถ้าเป็นเวทีทั่วไปมันจะ
เห็นภาพที่มันดู ยินดีต่อกันสวยงาม
อาจจะกอดกันสักทีนึงให้กำลังใจกัน
ท่านผู้ชมครับ เราไปตามให้ละ
ตกลงเขาโกรธกันจริงบีบมือกันจริงสะบัดมือกันจริง
เชิดใส่กันจริงหรือว่าเราคิดมากไปเอง
เราต้องไปฟังคำชี้แจงเขาด้วยนะเพราะว่าวินาทีนั้นบางทีตกใจนะพี่อุ๋ย
แบบมันตกใจอุ๊ยเราได้มงกุฎอย่างนี้
อันนี้อีกมุมหนึ่งอันนี้คนคนจากเวทีข้างล่างเขาถ่ายคลิป

ตอนที่เราดูเราดูเป็นเป็นคลิปจากการถ่ายทอดสดจากไลฟ์
นี่นี่ อื้อหือ เออ

ก่อนที่จะเป็นประเด็นดราม่าไปมากกว่านี้นะฮะ ค่ะ
บางคนบอกสงครามนางงามหรือเปล่า
พาน้องทั้งสองคนเนี่ย
ออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ
นี่ครับอันนี้ทางฝั่งของน้องอนัญญานะฮะ

ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นผู้ที่ได้รองอันดับหนึ่งนะฮะก็คือน้องน้ำฝนนะครับ
คือทั้งคู่เนี่ยนะฮะบอกว่าในรอบการจับมือเนี่ยเป็นการประกาศผลระดับอำเภอนะครับ
ซึ่งน้องน้ำฝนได้รองอันดับหนึ่งนะฮะน้องเดียเนี่ยได้ตำแหน่งไปนะครับ
ยืนยันว่าทั้งสองคนบีบมือกันด้วยความตื่นเต้น ไม่ได้ ว่าแบบโอ้โหจิกมือกันแบบเอาเป็นเอาตายมันตื่นเต้นนะ น่าจะเป็น feel ว่าที่หนู ตกใจ อะค่ะแล้ว
พอประกาศชื่อว่าใครเข้ารอบเนี่ยด้วยความตกใจมาก น้องเดียบอกก็เลยสะบัดมือออกเป็นการสะบัดมือแนวสะดุ้ง
ส่วนเรื่องสีหน้าตอนนั้นน้องเดียบอกว่าเธอพยายามคือเธออาจจะร้องไห้ แต่ก็พยายามจะยิ้มอะมันก็เลยออกมาเป็นแบบ
เหมือนกลั้นน้ำตาแล้วก็แบบ คงตกใจจริงไงช็อกทำอะไรไม่ถูก
มันยังไงคุณเขียนมาสอนคือ ผมก็อธิบายไม่ถูก คือน้องบอกน้องจะร้องไห้แต่น้องก็พยายามจะยิ้ม
มิวก็ไม่เคยได้มงนะ อธิบาย ไม่ถูก นี่นี่ เห็นไหม นี่ คือน้องบอกน้องก็ทำตัวไม่ถูก คือมันตื่นเต้นไปหมด ค่ะ
ตอนที่แรกก็บีบมือกันเพราะความมันเกร็งมันลุ้น อ่าแล้วน้องทั้งสองคนบอกนี่เพิ่งมารู้นี่แหละ ใช่ใช่
ว่าเอาเขามีดราม่ากันเหรอ แต่ถ้าเกิดว่ามันทำให้เกิดความเข้าใจผิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ย อ่า
เธอบอกเธอก็ขอโทษด้วยมันอาจมองดูไม่น่ารักแต่มันเป็นความรู้สึกในตอนนั้นที่มันเกิดขึ้น
โดยไม่ได้มีความเกลียดแค้นเกลียดชังอะไรกันเลย
คือไม่อยากให้ตัดสินจากตรงนั้นนะคะ คือด้วยความที่อันเนี้ยเป็นรอบแรกที่หนูเข้ารอบลึกกันนะ
แล้วคือ มันตื่นเต้นนะคะ หนูก็ทำตัวไม่ถูกแล้วอีกอย่างก็คือสารภาพตามตรงหนูลืม blocking ค่ะ
ก็เลยเป็นประมาณนั้นแล้วส่วนเรื่องที่หน้าออกไปแบบนั้นก็คือว่าหนูจะร้องไห้แล้วหนูก็พยายามยิ้มมันก็เลยเป็น feel แบบนั้นค่ะ
น้ำฝนนะก็แบบเออก็ห่วงความรู้สึกพี่เดียเพราะว่าโดนว่าเยอะมาก คือมันไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรเลยจริง ๆ
เราแบบรู้จักกันมาตั้งแต่กองแรกที่ประกวดด้วยกันจนเวทีนี้เป็น roommate ด้วยกันก็เป็นมาแล้วคือแบบอยู่ในกองสมุทรสาครนะคะน้ำฝนกับพี่เดียมีอะไรก็คุยกันตลอดก็คือถือว่าเป็นพี่ที่สนิทคนหนึ่งเลย อ่า คือความจริงมันมีอีกคลิปหนึ่งที่น้องเขาก็รักกันดีอยู่แล้วเขาเป็นรู เมทกันด้วยระหว่างเข้า ค่ะ ใช่
กองประกวด สุดท้ายน้องทั้งคู่เขาไม่ได้อะไรเลยอะ แล้วเราอะไรคะ เราทำไมคะ ค่ะ เขาเป็นรูเมทกันด้วย เราเอามาบอกว่าเขาไม่ได้มีอะไรกันเลย